เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ห้า มิถุนายนวันสิ่งแวดล้อมโลกค่ะ เป็นวันที่ทุกประเทศทั่วโลกนะคะ จะได้ตระหนักเห็นความสำคัญ และก็มุ่งหวังในการที่จะดูแลทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ในขณะเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นการมุ่งหวังที่จะแก้ปัญหา ด้านวิกฤตของสิ่งแวดล้อม
จากปัญหาสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นภาวะโลกร้อน สภาพแวดล้อมของเราที่ย่ำแย่ลงทุกวัน รวมไปถึงสภาพภูมิอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลง จะสังเกตเห็นได้ว่ามีปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหิมะขั้วโลกเหนือละลาย น้ำท่วมแผ่นดินไหว รวมถึงอากาศที่ร้อนขึ้น จนส่งผลกระทบอย่างมากต่อชีวิตมนุษย์ และก็ส่วนใหญ่เกิดจากฝีมือมนุษย์เป็นผู้ทำลายสิ่งแวดล้อม
ทำให้มีวันสิ่งแวดล้อมโลกเกิดขึ้นค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักและก็เห็นความสำคัญ รวมถึงตื่นตัวตื่นตัวในด้านของวิกฤตสิ่งแวดล้อมทั่วโลก แล้วก็มีการวางเป้าหมายด้านการอนุรักษ์ต่างๆ ไว้อย่างชัดเจน เพื่อให้ประชาคมโลกนั้นได้บรรลุเป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ
โลกมีเพียงใบเดียวนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเริ่มต้นในการดูแลใส่ใจโลกของเราไปพร้อมกัน
ด้วยการหันมารักษาสิ่งแวดล้อม เห็นคุณค่าของการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเรา ให้มีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการปลูกต้นไม้ การแยกขยะให้ถูกประเภท มีการใช้ทั่วประเทศ แล้วก็ในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ
เพราะว่าเราอยากจะให้ทุกคนนั้นมีการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก มีการปิดไฟดวงต่างๆ พร้อมกันทั่วประเทศ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นวิถีชีวิตที่ยั่งยืน อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุลค่ะ
โลกร้อนนะคะถือว่าเป็นการเกิดภัยพิบัติมากมายที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วค่ะที่เราทุกคนจะช่วยกันรักษาสภาพแวดล้อมแล้วก็อยู่ดูแลกันอย่างจริงจังเพื่อเก็บโลกนี้เอาไว้เก็บธรรมชาติเอาไว้ให้ลูกหลานได้เห็นต่อไปค่ะ